แสดงว่าเจ็บเยอะ
ค่อนข้างจะสาหัสสากัน
เรื่องราวของคุณเนี่ยนะก็จำเป็นบทเรียนต่อไป
แต่เรื่องนี้สิคะคุณเป็นเรื่องที่น่าประทับใจของพี่พลทหารเขา
เพราะว่ามาพบกับผู้บังคับบัญชากรมไอติม

มีฮะมีจริง
เชื่อไหมไม่เชื่อไปดูสิ
ผู้บังคับการกรมไอติมที่ยี่สิบสองตรงหน้าระวังยกอกอัพ ไปเปิด อ่าซื้อขอบคุณไม่ซื้อขอบใจขโมยไปขอบตานะพี่
ถ้าขโมยไปขอบตานะคะ

ผมขอชื่อยศอีกสักครั้งได้ไหมคุณชิสา
ผู้บังคับบัญชากรมไอติม

ยศเนี่ยผู้บังคับบัญชาการกรมไอติม
มีที่นี่แหละค่ะที่นี่ที่เดียวด้วย
แล้วสั่งพลทหารให้ต่อแถวเพื่อ

มีที่นี่แหละคุณผู้ชมที่นี่ที่เดียวแล้วคนเดียวด้วย
ผู้บังคับบัญชาที่ไหนก็ไม่ใหญ่เท่าที่นี่
เพราะว่าเขาสามารถสั่งพลทหารมาซื้อไอติมต่อแถวกันได้ด้วย
แล้วพลทหารแต่ละคนก็มีความสุข

เพราะมาทีไรก็อิ่มอร่อยสดชื่นเย็นฉ่ำ

มีผู้บัญชาการตำแหน่งอีกหนึ่งนะ

ผู้บัญชาการขายลูกชิ้น
ผู้บัญชาการขายก๋วยเตี๋ยวป๊อก

ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ไหนก็แวะเวียนมาเป็นผู้บัญชาการที่นี่
ใช่ที่ค่ายนวมินราชินีจังหวัดชนบุรี

แล้วก็ไม่ว่าจะกี่รุ่นนะ
พลทหารก็จำลุงไอติมคนนี้ได้

อย่าเชียวอย่าเชียว ก็เลยจำได้มี character ในการ